คุณผู้ชมเรามาติดตามกันต่อนะฮะขีดเส้นใต้เมืองไทย
วันนี้อาจารย์สุภาพจะมาพร้อมกับเรื่องของนี่ฮะ
ที่จะนำระบบนี้มาใช้เพื่อสัญหาบุคคลที่เป็นตัวแทนของพัก
ในการลงสมัครรับเลือกตั้งตามเขตต่างนั้นนะครับ
ระบบนี้จะเป็นอย่างไรเรามาทำความเข้าใจ
พร้อมรับเรื่องของการเมืองใหญ่กันสักนิดหนึ่งกับอาจารย์สุภาพ
บุ๊คฮะคุณอุ๋ยครับ ท่านผู้ชมครับครับ ค่ะ
เริ่มต้นสัปดาห์นี้ขอหยิบเรื่องเอาการเมืองที่เราต้องรู้
เราควรรู้มาขีดเส้นใต้หน่อย
เพราะว่าถึงแม้ว่านายกและคนสำคัญในรัฐบาลจะยืนยันว่า
จะยังไม่มีการยุบสภา ยังไม่มีสัญญาณใดที่จะยุบสภา
แต่ว่าเรื่องของการเมืองเนี่ยมันเอาแน่ไม่ได้หรอกครับ
รัฐบาลอาจจะบอกว่าจะอยู่ครบเทอมสี่ปี
แต่ว่ากลิ่นอายของการเมืองหลายอย่าง
มันส่งกลิ่นว่าโอกาสที่รัฐบาลจะอยู่ไม่ครบเทอม
โอกาสที่จะยุบสภาก็มีอยู่ แต่ว่าจะเป็นช่วงไหนเท่านั้นแหละครับ
ซึ่งในทางการเมืองเนี่ยช่วงที่รัฐบาลจะฉวยโอกาสยุบสภา
ก็คือช่วงที่รัฐบาลประเมินว่าคะแนนนิยมของรัฐบาลอยู่ในระดับที่ดี
คือถ้าเลือกตั้งใหม่ก็จะได้รับเลือกตั้งสอสอเข้ามามากกว่าเดิม
นั่นแหละเขาจะยุบสภาในช่วงเวลานั้น
ประเด็นที่เราควรจะให้ความสนใจในการเลือกตั้งครั้งใหม่
จะเป็นเมื่อไหร่ก็ตามนะครับ
เราต้องเลือกตามกฎเกณฑ์กติกาของรัฐมนูลฉบับที่แก้ไขใหม่

หรือเลือกพักนั่นแหละหนึ่งร้อยคน
แล้วจะต้องเลือกตามกฎหมายลูกที่เขียน
ที่เกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งด้วย
คือกฎหมายพักการเมือง
กฎหมายพักการเมืองที่สำคัญฉบับหนึ่ง
ที่เราในฐานะผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งควรจะรู้
คือกฎหมายว่าด้วยการสัญหาผู้สมัครสอสอของพัก

พักที่จะส่งสมาชิกสมัครสอสอในเขตเลือกตั้ง
หรือจังหวัดเลือกตั้งใดเนี่ย
ต้องให้สาขาพัก
หรือตัวแทนพักประจำจังหวัด
ร่วมประชุมสัญหาผู้สมัคร
ถ้าเป็นสอสอแบบบัญชีรายชื่อ
ให้พักจัดทำบัญชีรายชื่อผู้สมัคร
ส่งให้สาขาพักหรือตัวแทนพัก
อันนี้ก็เป็นการเรียนแบบจากอเมริกาที่เรียกกันว่า

ทำไมคนร่างคนเขียนรัฐมนูล
จึงร่างรัฐมนูลเอาไว้อย่างนี้
นึกไปถึงในอดีตจำได้ไหมครับว่า

ใครจะส่งใครลู่ส่งลงสู้ศึกเลือกตั้ง

ก็เป็นดุลยพินิษฐ์ของพัก

หรือของกรรมการบริหารพักจะเป็นตัวกำหนด
บางคนก็บอกว่าคนที่เป็นตัวกำหนดคือเจ้าพ่อในจังหวัดเป็นตัวกำหนด

มันเป็นการปิดโอกาสตัดโอกาสของชาวบ้านที่อยากสนับสนุน
คนนั้นคนนี้ให้ลงรับสมัครเลือกตั้งเป็นตัวแทนพักในเขตเลือกตั้งเขา
แต่ว่าเขาไม่รู้จะจะส่งสัญญาณยังไง
เพราะว่าคนที่พักส่งลงมาเขาก็ไม่อยากเลือก

ร่างรัฐมนูลจึงบอกว่าถ้าอย่างนั้นเอาอย่างนี้
พักการเมืองไหนจะส่งใครลงในเขตไหนเนี่ย

ต้องถามประชาชนในเขตนั้นเสียก่อน

วิธีการถามถามยังไงฮะ
ถามโดยให้ประชาชนที่เป็นสมาชิกพักการเมืองนั้นเนี่ย

ลงคะแนนกันเสียก่อนในรอบหนึ่งว่า
อยากให้พักส่งใครลงในเขตเรา
สมมุติมีตัวเลือกสามคนสี่คนห้าคน
เอาสามคนสี่คนห้าคนนี้
มาให้สมาชิกพักลงคะแนนเลือกเสียก่อนว่า

การลงคะแนนแบบนี้แหละครับที่เขาเรียกกันว่า

มันเป็นวิธีการที่ใช้ในการเลือกตั้งของสหรัฐอเมริกา

กฎหมายออกมาก็ไม่ได้ใช้ครับ
เพราะว่าพักการเมืองทั้งหลายเนี่ย
เขาบอกว่าเอาไปปฏิบัติตามไม่ไหว
เพราะว่าถ้าจะปฏิบัติตามกฎหมายพักการเมืองเรื่องนี้
จะต้องมีสมาชิกพักในแต่ละเขตแต่ละจังหวัด
เท่านั้นเท่านี้คนที่เขากำหนดไว้
ก็เลยทำให้พักการเมืองเขาต้องมีภาระเพิ่ม
แต่ละเขตแต่ละพักจะต้องเสียเงินมากพอสมควร
ที่จะทำอย่างที่รัฐมนูลกำหนด
สุดท้ายขึ้นมาก็เลย เมื่อทำไม่ได้แล้วทำยังไง

ก็เลยต้องออกคำสั่งยกเลิกการทำ Primary Vote ในการเลือกตั้งครั้งที่แล้วเนี่ย ตอนต้นปีหกสอง ยกเลิกแล้วเนี่ย เมื่อรัฐธรรมนูญกำหนดไว้อย่างนั้น จะทำยังไง
ยกเลิกแล้วก็เลยมาเปลี่ยนเป็นว่า
ให้พักรับฟังความคิดเห็นของสมาชิกพัก
ในการส่งผู้สมัครรับเลือกตั้ง
แต่ทำอย่างในกฎหมายประกอบรัฐมนูลไม่ได้
มันยังไม่เหมาะกับสภาพการเมืองไทย แล้วจะเป็นปัญหากับทุกพักการเมืองอย่างที่ว่า
เอาแล้วที่พักการเมืองเขากังวลกันมาก ก็คือถ้าหากมีการย้ายพัก
ผู้สมัครอยู่อยู่ย้ายพัก แล้วสมาชิกในเขต ย้ายตามผู้สมัครไปด้วย
เพราะสมาชิกพักอาจจะเหลือไม่ครบตามกำหนดที่จะทำได้
เพราะเขากำหนดว่าในแต่ละเขตต้องมีสมาชิกพักเท่านั้นเท่านี้คน
ไปหาสมาชิกมาให้ได้อย่าว่าแต่พักเล็กเลยครับ
พักใหญ่ก็ไม่สามารถหาสมัครสมาชิกได้ครบทุกเขตเหมือนกับที่กฎหมายกำหนด
นี่ถ้าเลือกตั้งกันวันนี้แล้วไม่แก้ไข
ฉะนั้นนี่คือประเด็นร้อนและโจทย์ใหญ่ของการแก้กฎหมายลูก
ในระบบในพรบพักการเมืองว่าจะเอายังไงต่อ
ไม่ทำก็ไม่ได้ เพราะได้ถูกบรรยัติไว้ในรัฐมนูลปี หกสิบ
ผมจึงคิดว่า ความเห็นของอาจารย์ชูศักดิ์สิรินิน ท่านเป็นประธานคณะทำงานฝ่ายกฎหมาย
ของพักเพื่อไทย ท่านเสนอไว้ผมคิดว่าน่าจะเป็นทางออกที่ดี
มาเป็นระบบเดิมที่เคยใช้ในการเลือกตั้งปีปีหกสอง
คือการส่งผู้สมัครของพักการเมืองจะต้องรับฟังความคิดเห็นของสาขาพัก
และตัวแทนพักประจำจังหวัดก่อน
และแทนที่จะให้พักการเมืองต้องตั้งสาขา
หรือตัวแทนของพักการเมืองประจำจังหวัดทุกเขตเลือกตั้งที่จะส่งผู้สมัคร
ก็เอาเป็นว่ากำหนดเพียงแค่ให้พักการเมืองที่มีสาขาในจังหวัดใด
ก็สามารถให้ความเห็นในการส่งผู้สมัครได้ทุกเขตเลือกตั้งในจังหวัดนั้น
คือมีอยู่มีอยู่มีอยู่เท่าไหร่ก็สามารถก็สามารถฟังความเห็นในเขตต่างได้
ไม่ต้องแยกไปฟังความเห็นทุกเขต
หรือถ้าหากมีตัวแทนพัก ประจำจังหวัดในเขตเลือกตั้งใดก็ให้ตัวแทนในเขตเลือกตั้งนั้น
ให้ความเห็นในการส่งผู้สมัครสำหรับเขตเลือกตั้งนั้นก็น่าจะเป็นพอ
ก็คือการจัดทำบัญชีรายชื่อผู้สมัครสอสอนั่นเอง
โดยฟังเสียงประชาชนในเขต นี่ท่านผู้ชมจะได้ตามการเมืองอย่างเข้าใจ
และรู้เท่าทัน คือบางทีเรื่องของการเมืองมันก็เป็นเรื่องน่าเบื่อ
แต่มันเบื่อไม่ได้หรอกครับ เราจะต้องความทำความเข้าใจกับการเมือง
เราต้องอยู่กับการเมือง เราอยู่ในระบอบประชาไทยประชาธิปไตย
การเมืองต้องอยู่กับเราเราต้องอยู่กับการเมือง
นี่คือคำอธิบายให้พอได้เห็นภาพการเมืองต้นสัปดาห์นี้ครับคุณบุ๊คครับคุณหนุ่ยครับ
ครับตามการเมืองอย่างเข้าใจจากอาจารย์สุภาพนะฮะ
ขอบคุณด้วยในขีดเส้นใต้เมืองไทยนะครับ